มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันก่อน
อยากให้คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมา
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ถ้าเราแจ้ง
เมื่อเราพบเจอคนขายสลากเกินราคา

จากนั้นคุณจะได้รับรางวัลเงินนำจับ หนึ่งพัน บาท

จะช่วยในการลดปัญหาแก้ปัญหาสลากินแบ่งเกินราคาได้หรือเปล่า
นี่ดิฉันไปอ่านความคิดเห็นในโลกโซเชียลมา
บางคนบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าแจ้งแล้วได้ หนึ่งพัน บาท
บางคนบอกว่าแจ้งอย่างเดียวเลยไม่ต้องซื้อสลากแล้ว

ก็มีอีกฝากฝั่งหนึ่งบางคนก็บอกว่า
กว่าคดีจะสิ้นสุดมันมีขั้นตอนกระบวนการต่างไม่ได้ง่ายนะจ๊

ความคิดเห็นของคุณผู้ชมส่งกันเข้ามาผ่านทางหน้าจอไลน์นี่แหละนะคะ
แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมมีความหวัง
สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะมานำเสนอด้วย
เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังว่าใครเขาคิดยังไงเห็นอะไรกันบ้าง
ไปดูกันที่นี่ก่อนเลยค่ะนครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดนะคะ

คอหวยพูดอย่างนี้แล้วกันนะภาษาบ้านเรานะ

นี่ค่ะเขาไปร่วมงานพิธีรับเรือพระแม่ย่านางตะเคียนทอง
สุวรรณวิสุทธิ์ลักษณ์ค่ะอายุกว่าร้อยปีแล้วนะ
พากันไปร่วมพิธีกันแบบนี้เพราะว่ามีเจ้าของชาวสุราธานีฝันว่า
แม่ย่านางตะเคียนทองต้องการมาอยู่ที่วัดเขาพระทอง
ก็เลยรวบรวมพลกำลังพลของชาวบ้านนี่นะ

มาร่วมกันรับเรือพระแม่ย่านางตะเคียนทอง
แล้วก็นำมาถวายเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ส่วนสิ่งที่ชาวบ้านเฝ้ารอนั่นก็คือ
ตัวเลขแหละที่จะเอาไปเสี่ยงโชคสำหรับวันพรุ่งนี้
จะได้ไปรูปขัดถูนะฮะ
ใช่ค่ะก็ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังตามที่ชาวบ้านเขาบอกมา
เขาบอกว่าเขามองเห็นไม้ลายไม้เนี่ยเป็นเลขห้าแปดนะคะ
แล้วก็มีหนึ่งสี่แปดมีสี่แปดหกเป็นเลขเลขที่บ้านของเจ้าของเรือ
ส่วนความยาวเรือเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบความกว้างเรือ
แล้วก็ยังมีเลขเศษผ้าประทัดยักษ์ที่จุดบริเวณหัวเรือคือ

แล้วยังมีเลขทะเบียนรถกระบะของวัด
ที่ไปขนเรือมาด้วยก็คือเลขเก้าสองหนึ่งและสองสี่
ดูแล้ว สลับกันไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผิดเนาะต้องขออภัย สองหนึ่งสี่คุณเลขทะเบียนรถเมื่อกี้
แต่ว่าว่าไปแล้วเนี่ยคือศูนย์ถึงเก้าครบเลยคุณ

ไปดูที่วัดสว่างอารมณ์กันบ้าง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแน่นอน
ละคนจะไปเยอะมากนะครับ
ซึ่งปกติคนก็ไปไหว้พระที่วัดนี้เยอะอยู่แล้ว
และใกล้วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออก
บรรดานักเสี่ยงโชคก็แสวงหาเลขเด็ด
แล้วก็เดินทางไปกราบไหว้พระเงินพระทอง
หุ่นตาทองงิ้วรายกุมารทองจุกดำ
หุ่นปั้นจำลองหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าปฐุมมาพญานาคาราช

โอ้โหที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะครับ

จนต้องมีการขยายเวลาปิดสาราการประเรียน
ส่วนเลขเด็ดที่ขายดีจากแผงสลากในวัดนี่เท่าไป
เท่าที่เราไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าขายสลากกันนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่างวดนี้นะ หนึ่งแปดเก้า ขายดี
ก็ขายดี แปดเก้าเก้าแปด สลับกันไปก็ขายดี
แล้วก็สามเจ็ดสามกับแปดหกสองซึ่งมาจากเลขบัตรประชาชนของอาจารย์แป๊ะ

นี่แหละอาจารย์ก็พรมน้ำมนต์ให้แบบนี้
เฮ่งรวยสุขภาพแข็งแรงนะลูกเอ้ย
ที่วัดสว่างอารมณ์นี่ทุกงวดจริงนะ
ใช่ฮะ ที่ทีมข่าวของเราไปตามทำข่าวอะค่ะ

ขยบมาที่กำแพงเพชรหน่อยละกันค่ะ
ไปที่ลานวัดเชษวนารามที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมือง
เนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปจุดทูบไหว้
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์หน้ากุมารปิ่นเพชร
หลวงปู่หงเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์
ก่อนจะมรณภาพได้อธิษฐานตั้งจิตแล้วก็ตั้งชื่อให้
ทีนี้ใครมาเขาก็จะบนบานกัน
เขาบนบานกันด้วยเบียร์คุณแล้วก็หนูนาผัดเผ็ด
คุณผู้ชมทำไมมันชัดแบบนี้
แล้วไม่มีแบบว่ากระจายไปทั่วอ่างด้วยนะ
ใช่ดิฉันว่าเราสายตาเห็นไปในแนวทางเดียวกันหมดนะคะ
ไม่ต้องบอกเมื่อกี้ชัดมากเลย
แต่ว่าคือมันเหมือนกับมันใกล้เคียงความเป็นตัวเลข
แต่คุณผู้ชมจะเห็นเป็นเลขอะไรสุดแล้วแต่เลยนะคะ
ค่ะ เออ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหมดยัง
ยังไม่หมดค่ะมีอีกที่หนึ่งนะคะที่เชียงใหม่
นี่เป็นท่อนไม้ตะเคียนทองโบราณอายุหลายร้อยปีเลยค่ะ
อยู่ที่วัดเมืองแม่เลนอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่
เขาเชื่อกันนะว่าให้โชคกับชาวบ้านมามากมาย
จนมีการจัดสถานที่เอาไว้อย่างงดงาม
ประดับท่อนไม้ด้วยมาลัยหลากสีรวมถึงมีผ้าแพร่ด้วย
แล้วก็คลุมทั้งลำต้นเลยนะคะทั้งท่อนเลยเนี่ย
ความยาวรวมแล้วประมาณยี่สิบเมตร

มีตู้เก็บเสื้อผ้าตู้เก็บรองเท้า
มีโต๊ะสำหรับแต่งตัวพร้อมกับเครื่องสำอางครบชุดเลย
ก็เชื่อว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ก็ต้องบูชาศักระด้วยของสวยงาม
โอ้โหแล้วก็ซูมเข้าไปสักขนาดนี้นะฮะ
แล้วแต่ใครตาดีก็อาจจะเห็นอะไรสักอย่างเลยนะ
ครับ เอาเรื่องของความเชื่อมาฝากกันครับ ค่ะ